โจรสมัยนี้เขามีวิธีการที่โอ้โห

คือแต่ก่อนเห็นแต่ว่าโจรไปขโมยรถจักรยานยนต์

แต่ดูดน้ำมันจากรถจักรยานยนต์ไป
เอาแต่น้ำมันคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้เลยครับ

กำลังด้อมมองเนี่ยคนร้ายก็กำลังดูดน้ำมันจากรถจักรยานยนต์ที่
คือเจ้าของเขาบอกว่าก็เพิ่งไปเติมมาเต็มถังเอาไว้แล้วจอดทิ้งไว้แบบนี้นะฮะ
กล้องวงจรปิดก็จับได้ชัดเจนทีเดียว
เป็นน้องนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่มหาสารคาม
นำคลิปนี้แหละครับไปเปิดเผยให้กับผู้สื่อข่าวได้ดู
เห็นใบหน้าคนร้ายชัดเจนเห็นพฤติกรรม
วินาทีที่คนร้ายกำลังก่อเหตุพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ก็คือขี่รถจักรยานยนต์คันที่เกิดเหตุไปหาเพื่อน
แล้วก็จอดเอาไว้หน้าบ้านเพื่อนที่เป็นร้านขายของชำ
ในซอยจุทางกูลเก้าตรงข้ามกับโรงเรียนเทศบาลวัดสามัคคี
อำเภอเมืองมหาสารคาม

กลับมาก็ดึกแล้วตอนตีสาม

ถึงรู้ว่าพอขับไม่ถึงปากซอยน้ำมันก็หมด

ไปจอดพอไปดูมาดวัดน้ำมันก็ต้องตกใจ
และต้องเข็นกลับไปที่หอพักเหมือนเดิม

ว่าช่วงสักประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย

ใส่เสื้อกันหนาวครับไปถอดสายยางน้ำมัน
แล้วก็เอาขวดเปล่าจากถังขยะมา
แล้วก็ไปรองเอาน้ำมันจากรถจักรยานยนต์ไป

ภาพทั้งหมดก็จับได้โดยกล้องวงจรปิด
และคิดว่าน่าจะเป็นคนใกล้เคียงไปฟังเสียงของ
ที่เป็นเจ้าของรถหน่อยนะครับ กลับบ้านสตาร์ทไม่ได้ครับ ก็เลยจับดูตรงช่องรถพอดีก็เห็นว่ามันหลุดออกจากไอ้ตรงสายน้ำมันแล้ว

หลังมาผมก็ ก็เหมือนทำบุญทำทานไปครับ
ครับถ้าโดน ตัว ถ้าโดนเป็นเอ

คนแหละนะฮะว่าไม่ควรจะไปจอดรถจักรยานยนต์ทิ้งเอาไว้ในที่เปรียบ

ก็ถือว่าโชคดีรถจักรยานยนต์ไม่ได้หายไป

คือช้ำใจพอกันนะน้ำมันเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ถูกไงคุณนึกออกไหม
คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่าโจรเดี๋ยวนี้ขโมยอะไรแปลกขึ้นทุกวันทุกวันแล้ว
บางคนบอกกรณีเรื่องของได้รับรางวัล
แล้วก็หลอกให้ซื้อบัตรเติมเงินเขาบอกเขาเคยโดนเหมือนกัน
คือคนโดนเยอะมากนะคะก็เตือนกันไว้ด้วย